คุณผู้ชม คะสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะก็มีแรงงานไทยบางส่วนนะคะใช่ครับโอเค
ต้องบอกว่าตัดสินใจควักกระเป๋า
ควักกระเป๋าเงินตัวเองนี่แหละค่ะจ่ายค่าตัวเครื่องบิน
แล้วก็เดินทางกลับมาเอง
ก็เปิดใจนะคะบอกว่าสงสาร
แล้วก็เห็นใจแรงงานไทยที่ยังคงอยู่ที่นั่น
เพราะว่าอยู่ด้วยความเสี่ยงนะคะแล้วก็รอการช่วยเหลืออยู่
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

คุณนิกเนี่ยเป็นหนึ่งในแรงงานที่ไปทำงานที่อิสราเอล

วันนี้ได้คุยกันคุณนิกบอกว่าดีใจ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรู้สึกเสียใจ
เพราะว่ามีเพื่อนแรงงานคนไทยเสียชีวิตหลายคนแล้วข่าวไม่ออก
เพราะว่าบางพื้นที่เข้าไปไม่ถึง
เพราะฉะนั้นข่าวก็อาจจะยังไม่ทราบ
ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับแรงงานไทยอีกหลายคนทีเดียว
ส่วนอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง
เสียงปืนเนี่ยนะมีการยิงกันเป็นระยะเลยแล้ว

มีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงรถถัง
คนงานที่พักอาศัยอยู่ห่างจากพื้นที่สู้รบประมาณร้อยกิโลเมตร
ตายเยอะเลยพี่แต่เขาไม่ออกข่าวว่ามีครับ
ยังเข้าไปไม่ถึงก็มีครับเมื่อวานเห็นเพื่อนผมบอก
เราได้พูดคุยกับเพื่อนแรงงานเขาขอความช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกับใครเลยครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักเพื่อนที่อยู่ภาคใต้
พี่แล้วพอมันเกิดกับแบบแรงงานแบบนี้เนี่ยคือคนหายคนตายเยอะอย่างเงี้ยเราไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นตั้งห้าปีแล้วแบบเห็นภาพแบบนี้แล้วแบบ
ใจหายครับ เสีย
ใจครับพี่
ก็ดูเห็นแต่ในคลิปเหมือนเขาส่งมาแล้วครับพี่
เครียดครับพี่ ก็เสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียแหละครับ
นี่คือคุณนิกนะคะกลับถึงบ้านแล้วค่ะเล่าให้เราฟัง
อีกคนนึงค่ะก็คือคุณรัฐพงศ์ไทยแท้
นี่ก็ซื้อตัวเครื่องบินกลับมาเองเหมือนกัน
บอกว่าเป็นการกลับมาตามกำหนดเพราะว่าของเขาเนี่ยครบสัญญาห้าปีพอดี
แล้วที่กลับมาเขาก็จองตัวไว้ล่วงหน้าคือมันเป็นไปตามแผนอยู่แล้วนะคะ
จุดที่เขาอยู่เนี่ยค่อนข้างจะห่างจากจุดที่มีการปะทะกัน
แต่ถึงแบบนั้นตอนกลางคืนก็ยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิด
คืออยู่ในจุดที่ปลอดภัยก็จริงแต่เสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยยังดังอยู่ค่ะ
เชิญลองฟังเสียงให้คุณนัทพงศ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
หรือถ้าสถานการณ์มันรุนแรงกว่านี้เขาอาจจะกลับมา
แล้วก็แรงงานที่ไปทำงานอิสราเอลปกติแล้วสัญญาคือห้าปีสามเดือนโดยประมาณ

บางคนที่ไปเจอสถานการณ์เนี่ยคือสัญญากำลังจะหมดแล้วพอดี
แต่บางคนอย่างที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วว่า
หนี้ยืมสินไปเพิ่งจะไปได้บางคนไปเป็นหลักเดือน
แล้วมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นบางทีใจก็ยังเป็นห่วง
ว่าถ้ากลับมามันมีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรต่างอีก
แต่ถ้าดูจากคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือว่า
คือกำลังใจอะไรต่างมันค่อนข้างจะเสียไปแล้วนะ
คงอยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุดถ้าดูจากส่วนใหญ่นะครับ